คุณผู้ชมครับมีเอกชนไม่น้อยที่ทำโครงการคืนกำไรสู่สังคมด้วยการปลูกป่าครับ
อย่างโตโยต้าเองครับไปปลูกป่านิเวศให้กับพื้นที่จังหวัดน่านโดยใช้เทคนิคพิเศษนะครับ
ลดอัตราการตายได้สูงถึงร้อยละเก้าสิบของต้นกล้านะครับ ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
นายนินนาชัยธีรพินโยรองประธานกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย
นำทีมอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
และอาสาสมัครในพื้นที่จังหวัดน่าน
นำกล้าไม้ สามหมื่น ต้นไปปลูกบนพื้นที่สูง
ของตำบลเมืองจังอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน

และสร้างระบบนิเวศที่ยั่งยืนให้กับพื้นที่แห่งนี้
กล้าไม้เหล่านี้มีอัตราการรอดตายสูงถึงร้อยละเก้าสิบ
เพราะใช้เทคนิคการปลูกป่าตามแนวคิดของอาคิระมิยาวากิ
ศาสตราจารย์เกียรติคุณมหาวิทยาลัยแห่งชาติโยโกฮามา
และผู้อำนวยการสถาบันการเรียนรู้ด้านนิเวศวิทยานานาชาติ

แนวคิดนี้จะช่วยร่นเวลาการเติบโตของป่านิเวศ
ให้เร็วขึ้นถึง สิบ เท่า จากวิวัฒนาการตามธรรมชาติ
โตโยต้าเองก็นำทฤษฎีนี้ไปปลูกป่า
ในพื้นที่โรงงานบ้านโพของโตโยต้าด้วยค่ะ
ในส่วนของโตโยต้าเองก็ได้มีประสบการณ์
ในเรื่องของการปลูกป่าบนพื้นลาบ
ปลูกป่าชายเลน แล้วก็ปลูกป่าในฤดูร้อน
วันนี้เป็นการปลูกป่าบนภูเขาเป็นครั้งแรก
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือปลูกในหน้าร้อนด้วย
แต่ทั้งหมดเนี่ยเรามีเป้าหมายก็คือ
ต้องการสร้างเมืองโตโยต้าสีเขียว

แล้วก็เป้าหมายคือลดคาร์บอนไดออกไซด์ครับ
พื้นที่สูง สิบสาม ไร่ที่ดูแห้งแล้งเหล่านี้
อนาคตจะกลายเป็นพื้นที่สีเขียว
คืนความสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศอย่างยั่งยืน

ปลูกป่านิเวศมาแล้วกว่าหนึ่งล้านสองแสนต้น
ป่าเหล่านี้ช่วยดูดซับก๊าซเรือนกระจก
ในชั้นบรรยากาศได้ราว เก้าพันหกร้อย ตันต่อปีค่ะ